ที่โรงเรียนเพชรศึกษาจังหวัดกำแพงเพชรได้มีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ มีกิจกรรมหลากหลายทั้งมอบขนมของรางวัล มีการนำรถถังมาโชว์ให้เด็กๆได้ปีนป่าย และเมื่อโรงเรียนเปิดเพลงยอดฮิตอย่างทรงอย่างแบด เด็กๆก็ร้องเต้นตามจังหวะสร้างความสนุกสนานทำให้บรรยากาศวันเด็กปีนี้
เด็กมาแล้วสองปีตั้งแต่สถานการณ์โควิดสิบเก้า